แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
สวัสดีค่ะครับคุณผู้ชมเข้าสู่บรรเทรงไทยรัฐเนี่ยคะสวัสดีค่ะ
มากันที่ข่าวแรกเลยดีกว่าไม่อยากรอช้า

อ่านปุ๊บรู้สึกแย่เพราะว่าในฐานะเป็นลูกผู้หญิงคนหนึ่ง
เขาบอกว่ามีผู้หญิงคนนึงค่ะออกมาบรรยายผ่านเฟซบุ๊ก
ถึงความเจ็บช้ำระกำใจจากคนที่เธอรักเนี่ย
นอกใจซ้ำแล้วซ้ำอีกยังไม่พอ
ยังมีการทำร้ายร่างกายลูกชายวัยสามเดือนด้วย

แล้วไปมาผู้ชายคนนั้นเขาว่าไม่ใช่ใครที่ไหน

ชาวเน็ตไปขุดคุยกันมาแล้วก็รู้เลยว่า
เล่นซีรีส์วัยรุ่นเรื่องหนึ่งนะฮะ
เขาบอกว่าหนุ่มหน้าใหม่คนนี้กำลังมีผลงานละครซีรีส์เกี่ยวกับวัยรุ่นนะคุณ
สะเทือนใจเนี่ยก็คือเป็นภาพที่ผู้หญิงคนนี้นะคะ
อ้างว่านักแสดงหนุ่มทำร้ายร่างกายลูกชายวัยสามเดือนของตัวเอง
แผลเนี่ยฟกช้ำไปทั้งตัวคุณ มันเขียวๆม่วงๆไปทั้งตัวเออเด็ก จะมี รอยช้ำทั้งตัวเลย
แจกแจงด้วยว่านี่ไม่ได้ต้องการประจานนะ
เพียงแค่ว่าขอนำเรื่องจริงที่ผู้ชายคนนึงที่เธอเคยรักเนี่ย

อย่ารักใครจนหูหนวกตาบอด นี่ไง
ก่อนหน้านี้เธอบอกเธอเคยให้อภัยมาหลายต่อหลายครั้ง
เป็นดารานี่มันยิ่งใหญ่มากเหรอเธอ
บอกว่าโดนปิดกั้นนะไม่ให้เปิดเผยว่าคบกันอยู่

ไม่ให้เปิดเผยด้วยว่าแต่งงานแล้วเพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยเพิ่งเข้าวงการ
โดยหลังจากข่าวดังกล่าวแพร่สะพัดออกไปค่ะ

ต้นสังกัดของนักแสดงหนุ่มคนดังกล่าวเลย
โดยผู้จัดค่ะคุณหน่องอรุโนชาบอกว่า
ตกใจกับข่าวที่เกิดขึ้นมากนะคะ
แต่ว่าตอนนี้คุณหน่องเองแล้วก็ผู้จัดการส่วนตัวของนักแสดงหนุ่ม
ยังไม่สามารถติดต่อนักแสดงหนุ่มอักษรย่อฟอร์ฟันคนนี้ได้ค่ะ
ก็ขอสอบถามเรื่องราวแล้วก็ขอความจริงจากนักแสดงคนนี้ก่อนแล้วกัน
ซึ่งหากว่าถ้าทราบข่าวนะคะว่าข่าวดังกล่าวเป็นเรื่องจริง
จะต้องขอยุติงานการแสดงของนักแสดงหนุ่มคนนี้เอาไว้เพียงเท่านี้
เพราะว่าละครเรื่องดังกล่าวเนี่ยอย่างที่ทราบกันแหละ
เป็นละครซีรีส์เกี่ยวกับวัยรุ่นสะท้อนปัญหาสังคม

น้ำดีได้รางวัลมาตั้งไม่รู้เท่าไหร่แล้วค่ะ
แล้วก็นักแสดงในเรื่องก็ต้องทำตัวเองเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชนด้วยนั่นเองนะคะ
ในกรณีนี้มันเกิดความไม่เหมาะสมก็คงจะต้องระงับผลงานต่อไปค่ะ
เอาทางที่ดีให้นักแสดงหนุ่มคนนี้นะ
ถ้าบริสุทธิ์ใจจริงถ้าไม่ได้ทำจริงให้ออกมาแถลงข่าวดีกว่า
เพราะว่าตอนนี้คือทุกเพจทุกโลกโซเชียลตอนนี้โลกออนไลน์แชร์ภาพกันว่อน
คือเราเองก็ไม่อยากจะพูดชื่อแต่เชื่อว่าคุณผู้ชมรู้ชื่ออยู่แล้ว
แล้วก็รู้ด้วยว่าแสดงละครเรื่องอะไร
คือเดี๋ยวนี้ชาวเน็ตเขาไวมากนะไวกว่านักข่าวอีกนะ
บางทีนี่แบบสืบเสาะแสวงหากันจนรู้แล้วว่าตอนนี้เนี่ย
คนนั้นคือใครเล่นเรื่องอะไรแล้วมีผลงานอะไรมาบ้างอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
อันนี้อาจจะเรื่องเดียวจอดแล้วก็บ๊ายบายไปแล้วล่ะ
อ่านนะเรื่องของความประพฤตินี่อยู่ที่ตัวเองล้วนเลยนะ